เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของการช่วยเหลือลูกลิงน้อย

ลิงน้อยที่เป็นลูกตัวแบบเล็กเลยพี่ปอ

จนกระทั่งมันเป็นแผลเน่าเปื่อยลึกเข้าไป
แล้วชาวบ้านเรียกให้เจ้าหน้าที่มาช่วยค่ะ
คือการช่วยเหลือมันทุลักทุเลจริงแบบนี้
ต้องทั้งปีนต้องทั้งเรียกเอาอาหารมาล่อ
มันไม่ยอมเลยเพราะแม่มันห่วงลูก

สุดท้ายใช้ยาสลบยิงแม่ค่ะ

พี่พอเห็นใช่ไหมเนี่ย
แล้วเชือกฟางมันเอาจริงนะมันคมแล้วมันบาดผิว

คือถูกลัดเข้าไปแล้วมันเป็นแผลเลยนะคะ

ก็นำทีมเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะเนี่ยพอช่วยได้ คุณผู้ชมเนี่ยลองดูคือเขา

เหมือนจะเป็นลักษณะคล้ายมีดนะคะแต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นความเชื่อ
ชาญของเจ้าหน้าที่ไปตัดเอาเชือกออก ลองฟังเสียงของสัตวแพทย์ดูหน่อยแล้วกันค่ะ ตัวบาดแผลคือมีการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาแล้วครับ
โดยรวมก็ถือว่ายังยังสามารถที่จะทำการรักษา
ผมไว้ให้น้องแล้วก็รอดูอาการน้องอีกทีหนึ่ง
ค่ะใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ตัวบาดแผลก็ถือว่าลึกอยู่ครับลึก

แล้วเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าคือมันควรจะต้องเอาแม่ไปด้วย

ทีนี้ไปถามแถวแม่ค้าขายผักผลไม้แถวนั้น
พี่ราตีตองทองเต็มอายุหกสิบสองปี

เขาบอกเลยว่าเชือกที่รัดไอ้เจ้าลูกลิงเนี่ย

ที่เขาเอามาห้อยผลไม้กับผักนะคะ

ที่เอาไว้ใช้มัดกล้วยแขวนขายให้กับนักท่องเที่ยว
เธอบอกเลยนะเธอไหว้เถอะเธอยกมือไหว้จริงนะ
ไหว้ขอร้องนักท่องเที่ยวทุกคน
ที่มาซื้อกล้วยหรือผลไม้ไปให้อาหารลิง
เชือกทิ้งลงถังขยะกันได้ไหม
หรือไม่เอามาคืนให้พวกพ่อค้าแม่ค้าได้เลย
เพราะไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลิงตัวอื่นอีก
ส่วนตัวเธอเคยเตือนพวกนักท่องเที่ยวแล้ว
แต่บางทีไม่ฟังก็ทิ้งเรียราชอยู่แถวนั้น
ขยะชิ้นเล็กเนี่ยมันส่งผลกับเรื่องของชีวิตของสัตว
ที่อยู่ในระแวกนั้นหรือถ้าลงไปในทะเล
เราเห็นบ่อยมากปัญหาพวกนี้นะคะขยะนะคะไปทำร้ายสัตว์